ผู้ชมครับไปดูชีวิตของคุณยายท่านหนึ่งนะฮะ
ราชวรวิหารเขตพระนครเนี่ย
ผมเชื่อว่าต้องเจอคุณยายคนนี้

คุณยายท่านนี้เนี่ยจะนั่งร้อยพวงมาลัยขายอยู่ที่กำแพงข้างวัด
ค่ะนะอยู่แบบเนี้ยมาหลายสิบปีแล้ว
แต่ในช่วงเวลานี้มีคำถามขึ้นมาทันทีว่าคือวัดเองเนี่ยเขาก็ปิดนะ
ให้คนเข้ามาทำบุญไม่มีงานตามวันพุทธศาสนาอะไรต่าง
ตามปกติเนี่ยคนก็น้อยแล้วทำไมยายยังมานั่งร้อยพวงมาลัยขายแบบนี้
ทั้งที่คนน้อย ยายบอกว่าก็นี่มันอาชีพของยาย
คือถ้าไม่มีไม่ออกมาทำแบบนี้เนี่ยก็ไม่มีกิน
ต่อให้ไม่มีคนมาทำบุญที่วัด คนเดินผ่านไปผ่านมาซื้อบ้างก็ยังดี
อืมนี่แหละฮะชีวิตของยายจุกนะฮะยายจุกเนี่ยชื่อจริงชื่อนางสาวจันทนาอัจจรูน
อายุเจ็ดสิบสามปีแล้วนะครับ มีอาชีพก็คือร้อยพวงมาลัยขายอยู่หน้าวัดบวรนิเวศ
ราชวรวิหาร คือทีมข่าวไทยรัฐทีวีเรา ขับรถผ่านที่วัดนี้หลายรอบ
อืมคุณสุดปรีดามหายศเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
เวลาไปทำข่าวตรงนู้นตรงนี้เรื่องของอ่า
คนรับของบริจาคคนเร่ร่อนคนเดือดร้อน
คุณสุดปีดาบอกผ่านวัดบวรเนี่ยเห็นคุณยายทุกวันค่ะนะฮะ
วันนี้ก็เลยลงไปคุยหน่อยนะครับว่าเอ๊ะวัดก็ปิดนะ
คนมาทำบุญก็น้อยยายมานั่งร้อยพวงมาลัย
ข้างกำแพงวัดแล้วจะขายใครอืมนี่ครับคุณยายจุกเนี่ยบอกว่า
ยายเองก็ไปทำมาหากินไปที่ไหนไกลไม่ได้เพราะว่าก็เช่าบ้านอยู่
อยู่แถวแถววัดเนี่ยแล้วตอนนี้พิการขาขาดนี่นะฮะ
อยู่พื้นที่แถวแถววัดบวรขายพวงมาลัยเนี่ย
หาเลี้ยงชีวิตไปวันวันยายจุกบอกว่าขายพวงมาลัยดอกไม้
อยู่หน้าวัดบวรมาเกือบสี่สิบปีก่อนหน้านี้ก็แข็งแรงปกติ
ครบสามสิบสองแล้วช่วงปีห้าหกห้าเจ็ด
มีชุมนุมทางการเมืองยายจุกบอกว่ายายจุกถูกลุกหลง
ไปโดนเหล็กแหลมเสียบที่ขาแล้วเป็นแผลเน่าลุกลาม
ต้องตัดขาทิ้งข้างหนึ่งนี่ฮะขาข้างขวานี่ตัดทิ้งไปข้างหนึ่งนะครับ
ทำให้ต้องกลายเป็นคนพิการทั้งที่ตอนนั้นยายไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไร
กับการชุมนุมทางการเมืองนะแต่ว่าโดนลูกหลงนะครับ
แล้วคุณยายบอกว่า คือช่วงที่คุณยายเล่าเหตุการณ์ต่าง
ยายก็น้ำตาไหลร้องไห้นะ ยายบอกว่าคือตั้งแต่นั้นเป็นต้นมากลายเป็นคนพิการอะนะ
ก็หาเลี้ยงตัวเองคนเดียวนะครับขายพวงมาลัยพวงละยี่สิบบาท
ซื้อดอกไม้มาร้อยพวงมาลัยขาย เมื่อก่อนนี้ตอนสถานการณ์บ้านเมืองปกติ
ก็พอขายได้นักท่องเที่ยวคนมาทำบุญก็ขายแบบนี้ทุกวันต่อเนื่อง
พอมีเรื่องของโควิดสิบเก้าระบาดวัดก็ปิดนักท่องเที่ยวไม่ได้มา
คนมาทำบุญไม่ได้มาคนซื้อพวงมาลัยก็ไม่มี
ยายก็ขายพวงมาลัยไม่ได้ คือขายได้น้อยมาก
ยกเว้นคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วเขาซื้อนะฮะ
อาทิตย์ที่ผ่านมาทั้งอาทิตย์นะ ยายขายได้แค่วันหนึ่งห้าสิบบาทหกสิบบาท
ค่ะอ่าคือถ้าพวงละห้าบาทก็ได้ไม่กี่พวงอะ
ยิ่งถ้าพวงละสิบบาทนี้ได้ห้าหกพวงเนี่ยฮะ
ถ้ามีคนใจบุญเขาเดินผ่านมาเขาเห็นยายว่าเออพิการด้วย
ขาพิการเขาก็จะช่วย คือเอาเป็นว่า ช่วงนี้ขายได้วันหนึ่งไม่เกินสิบพวงอะ
ค่ะคนน้อยมากค่าใช้จ่ายมันเหมือนเดิมยายบอกรายได้ลดลงเยอะ
ค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมหลักคือค่าเช่าบ้าน
คุณยายอยู่คนเดียวนะเช่าบ้านอยู่ใกล้ใกล้วัดนี่แหละ
เดือนละสองพันบาท แล้วแต่ละวันต้องมีค่าจ้างคนเข็นรถวิวแชร์มาส่งที่หน้าวัด
อืมอ่าเพื่อมาขายพวงมาลัยข้างกำแพงวัดแบบไปกลับให้เขาเข็นมาส่งแบบไปกลับเนี่ย
วันหนึ่งก็สี่ห้าสิบบาทจ้างเขา มีค่าดอกไม้ ต้องซื้อมาวันหนึ่งประมาณสองร้อยบาท
เพื่อเอามาร้อยพวงมาลัย วันไหนขายไม่ได้ก็เหลือฮะ อืม
นี่ฮะเหลือนะครับถ้าเหลือแล้วยังไม่เน่าไม่ช้ำ
ก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มก็เอาไปร้อยวันต่อไป ยายบอกว่ารู้ดีว่าตอนเนี้ย
วัดเนี่ยคนน้อยคนมาทำบุญน้อยนะแต่จะให้ยายทำยังไง
จะให้อยู่ห้องเช่าเฉยยายก็ไม่มีเงิน สู้ออกมาสู้ชีวิตแบบนี้ดีกว่า
ออกมาขายดอกไม้ดีกว่าแม้ว่าขาเราจะไม่ดีเป็นคนพิการเหลือขาข้างเดียว
แต่มือเรายังดี ยังร้อยพวงมาลัยได้ยังหากินได้
เวลามานั่งร้อยพวงมาลัยอยู่ข้างกำแพงวัดเห็นคนเดินผ่านมา
เขาหยุดเขาอุดหนุนช่วยซื้อก็พอใจชื้นขึ้นมาได้บ้าง
อย่างน้อยได้มาสิบ ยี่สิบบาท ห้าสิบ หกสิบบาท
ก็ยังพอมีเงินซื้อข้าวกินในแต่ละวัน
มันต้องมันต้องทนนะลูก มันต้องทนนะ ไม่ทนไม่ทำยังไง
ไม่ทนมันมีกินนะลูกอืมถ้าเช่าบ้านถ้าขาดไปวันหนึ่ง
เขาโยนของออกจากบ้านไม่ให้เช่า เช่าไปสองวันไม่อยู่แล้ว
โยนของออก วันหนึ่งขายได้กี่พวง สิบพวงบางทีก็ไม่ถึง
วันนี้ขายได้แค่แปดพวง
แค่นั้นเลยลูกก็ต้องประหยัดอย่างปลาทอดตัวหนึ่ง
เขากินกันสองวัน ประหยัดมาก
ทุกวันนี้ก็ต้องช่วยตัวเองหมด
พูดแล้วมันสะเทือนใจอืมพูดแล้วใจไม่ดี

คุณยายถึงขั้นคือพูดไม่ออกอธิบายไม่ถูกเลย
ปลาทอดตัวหนึ่งซื้อมากินสองวันคุณเขียนมาสอน ค่ะ

น้องหนูคนไหนเนี่ยกินข้าวไม่หมดจานเนี่ยฟังไว้นะ
คนเขาลำบากลำบลเนี่ยเห็นไหมปลาทอดตัวหนึ่งต้องกินสองวันเนี่ย
นะครับ คุณยายจุกบอกว่า เห็นเขาลงทะเบียนได้เงินเยียวยาห้าพันบาทกันเนี่ย
ก็อยากได้นะแต่ทำไม่เป็นไม่รู้จะทำยังไง

คุณสุดปีดาผู้สื่อข่าวของเราก็เลยถามว่าเอาแล้วลูกหลานนะยาย
ยายบอกว่าลูกหลานเนี่ยเขาแยกไปมีครอบครัวหมดแล้ว
อยู่ต่างจังหวัดต่างจังหวัดอะไรกันด้วยก็เลยไม่ได้เจอกันแล้วนะครับ
ทุกวันนี้ก็จะได้เงินเบี้ยผู้สูงอายุกับเบี้ยคนพิการรวมแล้วเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ที่ยายจุกได้ก็ใช้เป็นเนี่ยแหละเป็นทุนไปซื้อดอกไม้เอามาร้อยขายนะครับ
ซึ่งมันก็ไม่พอหรอกในแต่ละเดือน ก็ต้องมาใช้แบบวันต่อวันที่ขายพวงมาลัยดอกไม้ได้นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยถามคุณยายจุกถามว่ายายอยากให้ช่วยอะไรไหม
มีอะไรให้เราเป็นสื่อกลางบ้างยายบอกว่าไม่ต้องช่วยอะไรยายมากหรอก
เอาเป็นว่าถ้าใครผ่านมาแถววัดบวรเนี่ยข้างกำแพงวัดตรงเนี้ย
อุดหนุนซื้อพวงมาลัยของยายหน่อยก็แล้วกัน
หรือนี่ครับทุกผู้ชมครับรถวิวแชร์เนี่ยที่ยายใช้อยู่ทุกวันเนี่ยนะฮะ
ทั้งไปทั้งกลับห้องเช่ามาข้างกำแพงวัดแล้วก็นั่งร้อยพวงมาลัยขายเนี่ย
เก่าจนพังแล้วเนี่ยต้องเอาลงเอาลวดอะไรมามัดไว้ ถ้าใครพอจะมีเหลือเนี่ยนะฮะ
เอาเป็นคันเก่าก็ได้แต่ว่าสภาพมันดีหน่อยแข็งแรงหน่อย
ยายบอกว่ายายขอบริจาคหน่อย ยายขอบริจาครถวิวแชร์หน่อยนะ
นี่ครับคุณยายจุกบอกว่า คือคันนี้ไม่รู้ว่าจะใช้ได้อีกนานแค่ไหนอะ
แต่มันก็ต้องใช้อะ ค่ะ ทั้งหักทั้งหลุดไปหลายรอบแล้ว
ก็ต้องหาลวดมาพันแบบเนี้ยนะครับ คุณยายไม่พูดสักคำเลยนะฮะ
คุณสุดปีดามหายศบอกยายไม่พูดสักคำเลยนะคุณเห็นมาสอน
ว่าขอบริจาคเงินเปิดบัญชีรับบริจาคยายไม่ได้ต้องการเลย
ใช่ยายบอกว่ายายแค่อยากทำงานแล้วก็มีคนมาอุดหนุน
ซื้อพวงมาลัยจากยายแค่นั้นยายพอใจแล้ว
ต้องถ้าจะขอจริงนี่คือขอรถวิวแชร์คันหนึ่ง
ให้มันแข็งแรงหน่อยในการที่จะแบบเข็นไปเข็นมาทำมาหากินนะฮะ
โอ้โหยายจุกสู้มากจริงนะคะคือยายบอกว่าก็เข้าใจแหละ
ว่ามันขายไม่ค่อยได้นะตอนนี้แต่ออกมาขายได้สักพวงสองพวง
ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยอะยังดีกว่าไม่มีสตังค์เลยสักบาทอะ เพราะ
จุกบอกว่าจะให้ยายไปไหนเหลือขาข้างเดียว
วิวแชร์ก็เก่าจะหักอยู่อย่างเงี้ยยายก็มาได้แค่จากห้องเช่ามาข้างกำแพงวัด
ที่ทำมาหากินอยู่ทุกวันนี่แหละแม้จะไม่มีคนก็ต้องมา
มีคนเดินผ่านมาซื้อสักพวงหนึ่งก็ใจชื้นหน่อยวันนี้อย่างนี้นะคะ